ตำรวจกองปราบนำกำลังกว่าหนึ่งร้อยนายเข้าไปตรวจค้นวัดดังสามจุดในพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร
พร้อมมีการนิมนต์พระชั้นผู้ใหญ่ไปสอบปากคำเรื่องของคดีที่เป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องของคดีเงินทอนวัดด้วย
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับตำรวจกองบังคับการปราบรามนำหมายสารเข้าไปตรวจค้นวัดชื่อดัง
ในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครแล้วก็จังหวัดนครปฐม
หลังจากที่มีหลักฐานไปผัวพันเกี่ยวกับคดีเงินทอนวัด
โดยเขาแบ่งกำลังการเข้าไปตรวจค้นนะครับในกรุงเทพในสามจุดด้วยกัน
จุดแรกเข้าไปค้นที่วัดสามพระยาวรวิหารพร้อมนิมนต์พระพรมดิหลก
เจ้าอาวาสวัดสามพระยากรรมการมหาเทราสมาคมและเจ้าคณะกรุงเทพมหานคร
และพระอัฐกิจโสพลเลขานุการเจ้าคณะกรุงเทพไปสอบส่วนที่กองปราบครับ
ในข้อหารร่วมกันฟอกเงินพร้อมตรวจค้นเอกสารหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับคดีด้วย
อีกหนึ่งจุดนี่เป็นจุดสำคัญนะฮะมีการนำกำลังเข้าไปตรวจค้น
วัดสะเกดราชวรมหาวิหารเพื่อนิมนต์พระพรหมสิต
หรือเจ้าคุณธงชัยเจ้าอาวาสวัดสะเกตกรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะภาคสิบ
แต่ก็ไม่พบตัวนะครับพบเพียงผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสะเกดสองรูป
จึงนิมนต์ไปสอบสวนที่กองปราบรามเบื้องต้นพบเกี่ยวข้องกับคดีทุจริตเงินทอนวัด
เป็นเงินอุดหนุนการศึกษาโรงเรียนพระปริยติธรรมนะครับ
รวมทั้งมีการคุมตัวนายทวิทย์สังอยู่อายุ สี่สิบสอง ปี
ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ดูแลวัดถูกกล่าวหาร่วมกันฟอกเงินไปสอบสวนด้วยนะครับ
จุดที่สามเนี่ยเข้าไปนิมนต์พระพรมเมธีครับ
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสัมพันธวงศ์กรรมการมหาเทรสมาคมและเจ้าคณะภาคสี่ถึง
แต่ก็ไม่พบตัวจึงยึดหลักฐานเกี่ยวข้องกับคดีการฟอกเงินไปสอบสวน
แล้วก็ไปตรวจสอบเพิ่มเติมต่อไป
จุดที่สี่ครับตำรวจกองปราบรามทหารแล้วก็ตำรวจภูธรภาคเจ็ดกว่าสองร้อยนายนะครับ
เข้าไปตรวจค้นภายในวัดอ้อน้อยจังหวัดนครปฐม
มนต์พระสงฆ์สามเณรและคนงานที่อยู่ภายในวัดไป
รวมตัวกันที่บริเวณสนามด้านหน้าครับ

ตามหมายจับเรื่องของคดีการกันโชคทรัพย์ของกรปศ.
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวให้คุณผู้ชมย้อนไปดูภาพที่วัดสะเกษนิดหนึ่งนะฮะ
จากรายงานข่าวที่ออกมาคุณผู้ชมครับที่วัดสะเกดเนี่ยเขามีการนำกำลังเข้าไปตรวจค้น
แต่ว่าอย่างที่รายงานข่าวไปไม่พบเจ้าคุณทงชัยแต่ว่าไปพบเจ้าคุณเทิด
เจ้าคุณเทิดเนี่ยนะฮะเป็นหนึ่งในพระที่ถูกออกไหมจับนะฮะ
ขณะนี้กำลังพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในกรุงเทพแล้วก็ส่งตำรวจอายัดตัวไป
ส่วนเจ้าคุณทงชัยเนี่ยขณะที่เข้าไปตรวจสอบไม่พบตัวภายในวัดนะครับ
ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบกล้องวงจรปิดอยู่แต่ว่าจุดที่น่าสังเกตก็คือว่า
ตำรวจเนี่ยไปพบประตูเล็กเล็กประตูหนึ่งคุณผู้ชมอยู่ข้างวัดลักษณะคล้ายกันกับทำเป็นประตูลับนะฮะ
แล้วก็สามารถออกไปสู่ถนนบำรุงเมืองได้ก่อนหน้านี้เนี่ยจากการเข้าไปตรวจสอบไม่พบเลยนะฮะ
แต่ว่าไปพบในวันนี้ที่เราไปตรวจสอบล่าสุดนะครับแล้วก็มีการไปสอบถามทางด้านของลูกศิษย์วัดนี้
ลูกศิษย์บอกว่าเจ้าคุณทงชัยเนี่ยไปเจอตอนสักสี่โมงเย็นของเมื่อวาน
แล้วพอเข้าไปถามเจ้าคุณทงชัยท่านเองก็บอกว่าจะไปตรวจสอบการก่อสร้างภายในวัดก่อนที่จะหายตัวไปแล้วก็ไม่กลับมาในวัดเลยนะครับ
อันนี้ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดที่มีการรายงานเข้ามาจากการเข้าไปตรวจค้นกับพระชั้นผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของคดีเงินทอนวัดนั่นเองนะครับ